นายกลุงตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ถ้าเราอยากจะถ่ายรูปกับนายกลุงตู่

หรือถ้าเกิดว่านายกลุงตู่อยู่ไกลซะเหลือเกิน
วิธีการที่จะต้องเป็นการดึงความสนใจนะ

เหมือนถ้าเจอพี่ตูนบอดี้แลมวิ่งผ่าน
พี่ตูนเขาไม่ถ่ายรูปคุณต้องตั้งกล้องเป็นวีดีโอ

ครับ ลุงมาถ่ายรูปกัน ลุงมาถ่ายรูปหน่อยได้ไหม ลุงถ่ายรูปหน่อยได้ไหมไม่เห็นเลยอะ ลุง ถ่ายด้วย
ข้ามฝั่งไป เร็ว
ท่านคะกล้องนี้หน่อยค่ะ นี่ เรียกลุง เออ

โอ้โหเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เรียกลุงลุงมาถ่ายรูปหน่อย

นี่นี่นะคะตอนที่ไปเจอเนี่ยไปเมื่อเหตุการณ์สุดสัปดาห์ไง
ตอนที่ไปเป็นประธานในพิธีเปิดการกล่าวประกาศเจตนารมณ์
วันต่อต้านคอรัปชั่นสากล
จัดที่ศูนย์แสดงสินค้าประชุม Impact เมืองทองธานีนั่นเองค่ะ

คือภาพนี้คุณผู้ชมเขามีการเผยแพร่ในเฟซบุ๊กนะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเหตุการณ์เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมา
แล้วก็อย่างที่เห็นว่าผู้หญิงตะโกนเรียกค่ะ
ก่อนที่นายกจะขึ้นรถแล้วก็เดินทางกลับออกจากงาน
พอตะโกนแบบนี้นี่ไม่คิดว่านายกจะเดินมาจริงนะ
รอปภงรอปภนี่ก็แบบต้องปรับแผนกันวุ่นเลย
แต่ท่านนายกบอกไม่เป็นไรไม่ได้มามาถ่ายรูปกัน

เพราะฉะนั้นพวกเราต่อไปเจอท่านนายกก็เรียกลุงเลย